ส่วนความคืบหน้ากรณีที่ไปพบศพสาวลาวสองคนอยู่ในกลางป่าละเมาะจังหวัดกาลสิน
ตอนนี้ตำรวจภูทรกาลสินได้จับผู้ต้องหาสองคนแล้วเป็นชาวลาวค่ะ
ส่วนผู้จ้างวานก็เป็นสาวชาวลาวคุณผู้ชมยังคงหลบหนีอยู่นะครับ
ส่วนปมสังหารเป็นเรื่องของความขัดแย้งธุรกิจยาเสพติด
ครับ พลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มพูนนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์
แถลงผลการจับกลุ่มห้าผู้ต้องหาที่ร่วมกันรับจ้างก่อเหตุยิงสองสาวลาวเสียชีวิต
ก่อนนำศพไปทิ้งเอาไว้ภายในป่าละเมาะที่อำเภอกุชินนามรายจังหวัดกรสินนะครับ
โดยมีญาติยืนยันกับตำรวจว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองคนคือนางกองคำอายุสี่สิบปี
แล้วก็นางสาวจันสมรอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นชาวชายบุรีแขวงสวรรณเขตของลาว
กลุ่มผู้ต้องหาทั้งห้าคนถูกจ้างวานจากหญิงชาวลาวได้ค่าจ้างมาสี่แสนบาท
พร้อมกับยาเสพติดหลังตกลงเรื่องของการรับงานกลุ่มผู้ต้องหาก็ได้พักที่โรงแรมในจังหวัดมุกดาหารหกคน
รวมกับผู้จ้างวานแล้วก็ติดต่อผู้ตายทั้งสองคนข้ามไป เพื่อตกลงเรื่องของธุรกิจนะครับ
โดยมีผู้เสียหายสองคนขับรถเก่งไปรับที่ตลาดเทศบาลหนึ่งที่มุกดาหาร แล้วก็ขับรถมุ่งหน้าไปทางจังหวัดอำนาจเจริญ เมื่อขับรถไปจุดนัดพบ
ผู้ต้องหาที่เป็นมือปืนก็เข้าไปยิงสองสาวลาวในรถจนเสียชีวิต จากนั้นก็ขับรถลัดเลาะไปตามช่องเขาเพื่อหลบหนี แล้วก็หลบเลี่ยงด่านตรวจของตำรวจ
จากนี้ผู้ต้องหายังได้ดึงกระเป๋าเงินแล้วก็สร้อยคอทองคำของผู้ตายออกมาด้วย
หลังจากนั้นก็ขับรถออกไปจากจุดเกิดเหตุไปแบ่งเงินกัน
แล้วก็ล้างคราบเลือดในรถที่อำเภอเมืองกรสิน
ส่วนผู้จ้างวานจะเร่งติดตามตัวดำเนินคดี
ขณะที่ปมสังหารครั้งนี้เกิดจากความขัดแย้งธุรกิจเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ